ว่าเรื่องของความระมัดระวังก็อยากจะเตือนกันเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก
ฝนตกก็อาจจะทำให้น้ำเจิ่งนอง
บางทีเนี่ยน้ำท่วมเราเดินอยู่ดีเนี่ยเราไม่รู้ว่าใต้น้ำเนี่ยนะ

เกิดเราเดินไปแล้วตกหัวไปทำยังไง

เฮ้ย เฮ้ยพี่คนนี้เขาสุดยอดเลยอะ เฮ้ยคุณ

เขาไม่ได้วาบเขาหล่นบับลงไปนั่น
ดูดิ ถ้าคุณถ้าคุณมองแวบเดียวแล้วคุณกระพริบตานะ

ก็ใช่ไงเพราะว่าเขาเดินตกหลุม
ซึ่งพื้นที่บริเวณนั้นคุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหมคะ

อาจจะน้ำท่วมขังรอการระบายอะไรก็ว่ากันไป
แล้วมันก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นว่าตรงนั้นมันมีหลุมมีบ่อมีท่ออะไรอยู่หรือเปล่า
แล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นพนักงานส่งอาหารค่ะ
ก็ดูมือถือนะอาจจะดูออเดอร์อยู่ก็ได้
เดินอยู่ดีหายวาบลงไปตกลงไปในท่อ
แล้วเท่าที่ดูจากลักษณะของความลึกนี่นะ
ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าจมไปแทบจะทั้งตัวเลยอะ
คือต้องบอกว่าลึกเลยอะ เป็นเมตรอะใช่
แล้วดีที่เขาถือมือถือเอาไว้ยังไงก็รักษาเอาไว้ก่อน
อาจจะเป็นเครื่องมือทำมาหากิน
แต่ว่าเราดูคลิปนี้แล้วบางคนอาจจะคิดว่าขำหรือเปล่าอะไรยังไง
ขำไม่ขำไม่รู้รู้แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคุณผู้ชม
เอาจริงไม่ใช่แค่ว่าน้ำท่วมไม่ท่วมนะ
เอาปกติเนี่ยแหละเราบางทีเราก็ดูเพลินใช่ไหม ถ้าเดินถนนนะก็อย่าดูโทรศัพท์มือถือมากเลยเนาะอันตรายนะคุณผู้ชมอุบัติเหตุมัน